มีหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ที่ลำพูนนะฮะชื่อคุณสุจิตรานะ
ไปทำงานเธอทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่งในย่านนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือนะครับ
วันนี้ไปกับเพื่อน ไปที่โรงพักษพนิคมอุตสาหกรรม
ขอลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานหน่อยหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
เธอบอกเธอเปิดแอปพลิเคชันของแบงค์ที่มีอยู่จะดูยอดเงินเดือนที่จะโอนเข้ามาในบัญชี
นี่นะฮะ ปรากฏว่าความจริงเงินเดือนเนี่ยประมาณหนึ่งหมื่นบาท
ตกใจฮะยอดเงินในแอปนะมันมีเงินเข้ามาหนึ่งล้านหกหมื่นกว่าบาท
นี่เห็นไหมตรงนี้เห็นไหมฮะยอดเงินที่ใช้ได้อ่าโอ้โหตกลงยังไงเนี่ย
เธอก็รีบไปธนาคารเพื่อให้ทางธนาคารตรวจสอบก่อนเลย
เกรงว่าจะเป็นเงินแบบที่เขาโอนผิดบัญชี หรือถ้าเกิดไม่ใช่โอนผิดบัญชีมันเกี่ยวกับพวกเครือข่ายยาเสพติดพวกมิจฉาชีพอะไรพวกนี้ ค่ะ
เลยหรืออาจจะเป็นความผิดพลาดของทางแบงค์เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเนี่ยพบว่ามันเป็นเงินโอนเข้ามาจริงๆนะหนึ่งล้านหกหมื่นบาทนะ

ค่ะคือล่าสุดเนี่ยค่ะแหล่งข่าวที่เป็นตำรวจบอกว่า
เรื่องการโอนเงินล้านเข้าบัญชีเนี่ยจากการสอบสวนเชิงลึกเนี่ยนะคะ
น่าจะมีความเชื่อมโยงกับคดีการหลอกลงทุนค้าเหล็กและขายหน้ากากอนามัย

มีคนตกเป็นเหยื่อหลายคนมากความเสียหายกว่าหกสิบแปดล้านบาท
ขบวนการนี้เหมือนกับโยกย้ายเงินนะพี่อุ๋ย
เงินที่ได้มาจากการโกงโอนไปบัญชีนั้นบัญชีนี้บัญชีคนรู้จักบัญชีญาติอะไรแบบนี้

ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วที่ผู้หญิงคนนี้ไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจ
ว่าอยู่ดีมันโอนมาบัญชีนี้ได้ยังไง

อาจจะโอนโอนผงโอนผิดจะโอนให้พักพวกเครือข่ายหรือว่าอะไรยังไง

คุณผู้ชมคะพาไปร้าน